ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่สืบเนื่องจากการชุมนุมของกลุ่มรัศดรเมื่อวานนี้
เราตามให้ต่อนะฮะ เพราะว่า วันนี้ทางกลุ่มราษฎรเองก็ เปิดเผยท่าที ใช่ ค่ะ
ว่าแถลงการเพิ่มเติมตำรวจเองก็แถลงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ย้อนไปดูนิดนึงนะฮะเมื่อวานนี้กลุ่มรัศดรจัดกิจกรรมนับหนึ่งให้ถึงล้าน
คืนอำนาจประชาชนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกรุงเทพนะครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นๆถึงค่ำนะครับ
ก็เพื่อเรียกร้องให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ยปล่อยตัวสี่แกนนำแล้วก็เดินขบวนมุ่งหน้า
จากอนุสวรีประชาธิปไตยไปยังหน้าสารหลักเมืองด้วยนะครับ
ช่วงทุ่มนึงเนี่ยตอนที่มีการเคลื่อนขบวนจากอนุโสรีประชาธิปไตยไปสารหลักเมือง
มีตำรวจชุดควบคุมฝูงชนนะครับที่ตั้งแถวเป็นแนวเพื่อเจรจากันพื้นที่นะครับ
จนกระทั่งสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีได้มีการเจรจาต่อรองกัน
เกี่ยวกับการที่มวลชนร้องขอที่จะให้แกนนำเข้าไปสักการะศาลหลักเมืองนะครับ
นาฬิกาแกนนำผู้ชุมนุมประกาศยุติการชุมนุม
นัดชุมนุมใหญ่อีกครั้งยี่สิบกุมภาพันธ์นะครับ
จุดยืนคือต้องปล่อยตัวสี่แกนนำ
แต่หลังจากนั้นยังมีมวลชนบางส่วนที่ยังรวมตัวกันอยู่นะครับ
จนกระทั่ง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกามีเสียงดังคล้ายระเบิดเกิดขึ้น ที่หน้าแนวกั้นนะที่ยังมีการรวมตัวชุมนุมกันอยู่นะครับ
แล้วก็มีภาพของผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อกั๊กสีเขียวขี่รถจักรยานยนต์ถอยร่นออกมาจากพื้นที่ นะฮะ

คุณตำ กูแสบตาละ
คุณตำรวจครับนี่ออกมาใจเย็นเฮ้ย

ที่ไปคุมตัวผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเสื้อ
ลืองดำตรงจุดนี้นะครับทุกผู้ชมครับก็ถูก
คุมตัวไปสอบสวนนะครับยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
เมื่อวานนี้เนี่ยนี่เป็นภาพเมื่อวานนะฮะ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อวานนะครับ
ที่ได้เคลียร์ถนนหน้าสารดีกาแล้วก็ควบ
คุมตัวผู้ชุมนุมไปสิบคนนะครับไปที่ตชดภาคหนึ่งซึ่ง
พันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่ง
ชาติก็เดินทางมาดูสถานการณ์ตรงนี้ด้วยนะครับ ในโซเชียลมีเดีย
นอนหมดสติอยู่ที่พื้นท่ามกลางวงล้อมของเจ้าหน้าที่ด้วย
ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลนี่หนักมาก
ตำรวจกระทืบหมอนี่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งด้วย
ตั้งแต่เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
หลังจากนั้นก็มีเหตุที่ร้านสะดวกซื้อสาขาผ่านฟ้าประมาณสี่ทุ่ม
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกันนะ
แล้วคนที่ต้องสงสัยว่าไปยิงเขาไปหลบอยู่ในร้านสะดวกซื้อนะครับ
ก็เลยมีการมาปิดล้อมตรงนี้กันนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนที่ตำรวจเนี่ยคุมตัวผู้ชายต้องสงสัยขึ้นรถนะฮะ
จากนั้นประมาณห้าทุ่มครับยี่สิบสามนาฬิกาก็มีเหตุการณ์ที่สอนอนางเลิ้ง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยคุมตัวผู้ต้องสงสัยที่
เกิดเหตุที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยมาที่นี่นะครับ

ผมเองผมเอง ผมเองผมเอง
นี่นะคะก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
วันนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตรา
ออกมาแถลงสรุปภาพรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ
โดยระบุว่ามีคนที่ถูกควบคุมตัว สิบเอ็ด รายค่ะ
มีสามรายที่เป็นกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในการชุมนุม
แต่เมาสุรา มีการเปรียบเทียบปรับและปล่อยตัวไป ครับ
ส่วนอีกแปดรายเป็นกลุ่มผู้ชุมนุม
มีความผิดตามพรกรฉุกเฉินพรบโรคติดต่อ
และข้อหามั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองและขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
ตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ตชดภาคหนึ่งนะคะ
ส่วนประเด็นที่ว่าตอนนี้ที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเยอะ

คลิปที่เหมือนกับว่าตำรวจไปทำร้ายคนที่แต่งตัวคล้ายแพทย์อาสาค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานชี้แจงแบบนี้นะคะ
ตรวจสอบแล้วนะคะภาพภาพนี้ค่ะ
คนที่อยู่ในคลิปไม่ได้มีอาชีพเป็นแพทย์หรือพยาบาลค่ะ
ต่อมาเนี่ยหลังจากกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยบางส่วนได้ประกาศยุติการชุมนุม
ก็ยังมีกลุ่มบุคคลเนี่ยชุมนุมต่อนะฮะก่อความวุ่นวายนะฮะ
แล้วก็ยังคงคว่างปลาเนี่ยสิ่งของ
ไม่ว่าจะเป็นหินขวดนะฮะวัตถุระเบิดเนี่ยใส่เจ้าที่ตำรวจนะฮะ
ก็ยืนยันว่า จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะ
กลุ่มบุคคลดังกล่าวเนี่ยไม่ได้มีอาชีพพยาบาลนะฮะ

แล้วกลุ่มบุคคลดังกล่าวเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ชุมนุม
แล้วก็อยู่ในกลุ่มที่ก่อความวุ่นวาย
เจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็เลือกนะฮะที่จะไม่ใช้น้ำนะฮะฉีด

แล้วก็มีการประกาศแจ้งเตือนนะฮะ
ให้ระยะเวลาให้ออกนอก พื้นที่เกิดเหตุ
หลังจากนั้นเจ้าหน่วยก็มีความจำเป็นต้องเข้ารักษาความสงบ
ส่วนเหตุการณ์ความวุ่นวายบริเวณสะพานผ่านฟ้า
ซึ่งเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสามทุ่มเมื่อคืน

ทางตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกัน
พอไปถึงก็ได้รับแจ้งว่าผู้ก่อเหตุยิงอยู่ในร้านสะดวกซื้อ

ผู้ต้องสงสัยรายนี้ไม่ใช่คนที่ก่อเหตุยิง
เป็นเพียงคนที่ไปกินอาหารในร้านสะดวกซื้อค่ะ
คนที่ก่อเหตุตัวจริงยังอยู่ระหว่างการพิสูจน์ทราบ

ส่วนคำถามที่ว่าจริงหรือไม่ที่ตำรวจสนนางเลิ้ง

และปืนที่ยิงเป็นกระสุนจริงหรือไม่
เดี๋ยวไปฟังคำตอบจากพบชนนะคะ ก็เท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะอย่าง
ที่นำเรียนนะฮะว่าหลังจากเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนำตัวบุคคลต้องสงสัยนะฮะที่ทางกลุ่มกาดเนี่ยยืนยันว่าเป็นบุคคลที่ใช้อาวุธปืนยิงนะฮะ ก็กลุ่มกาดเนี่ยก็ได้เข้ามาล้อมโรงพักนะฮะ แล้วก็พยายามที่จะชิงตัว บุคคล
จะมีจะเกิดเหตุวุ่นวายนะฮะแล้วเกิดอันตรายนะฮะ
ก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้อาวุธปืนยิงนะ

ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นที่ว่ามีผู้ชายใส่เสื้อยืดสีขาวที่อยู่ในภาพ

ว่าถืออาวุธปืนยาวอะนะคะ แล้วก็ทางผบชนก็เลยออกมาย้ำมายืนยันว่า ครับ
เป็นตำรวจฝ่ายสืบสวนนอกเครื่องแบบนะคะ
ทีนี้ค่ะมันมีอีกประเด็นนึงประเด็นที่มีการพูดถึงในโลกโซเชียลเยอะเหมือนกัน
ประเด็นที่ผบชนได้มีการพูดนะคะบอกว่ากรณีอดีตผู้เข้าประกวดนางงาม
ว่าบาดเจ็บจากแก๊สน้ำตาจากการเข้าร่วมชุมนุมเมื่อวานนี้
คือคนที่โพสต์ลักษณะแบบนี้ก็จะต้องไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็นี่เป็นสิ่งที่ตำรวจแถลงวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปดูที่สนนางเลิ้งนะครับ
ก็พบว่ามีรถตำรวจอยู่คันหนึ่งถูกพ่นสีนะฮะ
แล้วก็ข้อความอยู่ทั่วรถเนี่ยนะฮะ
ส่วนรถควบคุมตัวผู้ต้องหาคนหนึ่งคันหนึ่งนะครับ
ก็มีร่องรอยลักษณะของความเสียหายอยู่นะครับ
ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าสักสี่ทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้นะครับ
ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์รวมตัวกันมาจากถนนนครสวรรค์
แล้วลัดเข้ามาที่หน้าสอนอนางเลิ้งนะครับ
จากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นสามสี่นัด
ประมาณสักสี่ทุ่มเสร็จ

กลัวไง คนวิ่งมาเนี่ยวิ่งมาวิ่งมา
ก็ขี่มอไซค์ด้วยวิ่งด้วย
วิ่งเข้ามาครับผมเยอะก็ประมาณก็เป็นหลักร้อยครับ
หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืน
เสียงปืนพอเสียงสักครู่ก็กูวิ่งหนีกันกลับมา
ตกใจครับ ครับตกใจ

ออกมาวิ่งวิ่งตะโกน อ่า
ตำรวจยิงคนตำรวจยิงคน แต่ว่าจริงๆไม่ได้

คือก่อนที่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สอนอนังเลิ้งเมื่อคืนเนี่ย
จะมีเหตุลักษณะเสียงปืนแล้วก็มีคนถูกยิงที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
มีคนในพื้นที่บอกว่าช่วงเกิดเหตุสักสามทุ่มกว่า
มีเสียงกลุ่มวัยรุ่นหลายสิบคนวิ่งไล่กันมาจากท่าเรือผ่านฟ้า
ผ่านหน้าร้านสะดวกซื้อมุ่งหน้าถนนดำรงหลักนะครับ
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดนะครับ
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นวิ่งย้อนกลับมาผ่านหน้าร้านสะดวกซื้ออีก
แล้วมีเสียงคืนเสียงปืนดังขึ้นอีกนัดหนึ่งมาจากท่าเรือผ่านฟ้านะครับ
ซึ่งเบื้องต้นก็พบว่าเป็นการ ไล่กันอยู่ระหว่างกลุ่มวัยรุ่นอยู่สองกลุ่มนะฮะ
แล้วมีคนเจ็บถูกยิงเข้าที่ท้องนะครับหนึ่งคนนะครับ
ส่วนผู้ต้องสงสัยเนี่ยตำรวจไปคุมตัวมาได้จากในร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็พาไปสอนอนางเลิ้ง เห็นเขาวิ่ง
กูกันมาด้านนี้แล้วเขาก็ตะโกนบอกว่ามันอยู่ในเซเว่นมันวิ่งหลบเข้าไปในเซเว่นอย่างนี้

ตอนแรกเนี่ยได้ยินตรงนี้นัดหนึ่งแล้วก็พอเข้าไปในเซเว่นปุ๊บใช่ไหม
สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงปืนอีกนัดหนึ่งอยู่ข้างหลัง
มีคนเจ็บมีคนเจ็บมีคนถูกยิงเขาว่ารถพยาบาลก็
วิ่งเข้าไปหามึงเจ็บตำรวจก็มาพอดีก็ปิดล้อม
ล้อมเซเว่นเลย ใช่
บ่ายวันนี้นะครับมีผู้ที่พาในบอลกับในแบงค์
อายุยี่สิบสามทั้งคู่นะครับเป็นสมาชิกของกลุ่มกาดรัศดรนะครับ
ที่ถูกระบุว่าถูกบุคคลแต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่
กระบองตีท้องจนบาดเจ็บแล้วก็ถูกกระสุนยาง
ที่บริเวณหน้าสนนางเลิ้งเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ค่ะนี่นะฮะเขาบอกเขามีบาดแผลด้วยนะครับ
วันนี้มาพบพนักงานสอบสวนสนนางเลิ้ง
เพื่อลงบันทึกประจำวันเพื่อให้รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ส่งตัวผู้บาดเจ็บไปตรวจร่างกาย
แล้วจะได้ติดตามตัวคนที่ทำร้ายเนี่ยมาดำเนินคดี

ประมาณสามทุ่มนี่แหละครับตอนเกิดเหตุ
ตอนที่ พาตัว
อยู่ ทางด้านสอนอนางเลิ้ง คนที่ยิง

จังหวะที่ผมเดินมาแล้วช่วงชนละมุนตรงนี้
กำลังจะวิ่งมาห้ามไงครับ แล้วผมก็โดนอะไรไม่รู้กระแทกรอบนึง
ผมล้มไปก็ลุกขึ้นมา
แล้วสักพักก็มีมาอีกครับ

ตึ้งแบบลูกลูกอะครับลูกเล็กนั่นแหละ
ก็คือก็ล่วงไปเลย
ผมก็วิ่งประคองตัวเองออกไปครับผม

จุกครับผม ยืดตัวไม่ได้มันแน่นตรงท้องครับ
ส่วนที่หน้าสอนอนางเลิ้งวันนี้ก็มีกลุ่มมวลชนที่
มาให้กำลังใจคนเจ็บด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ

ทางสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแพทย์แห่งประเทศไทย
ออกแถลงการเรียกร้องให้มีการสืบสวนนะคะ
กรณีที่มีทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว
ชี้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการทำร้ายร่างกาย
เหมือนกับว่าทำให้อาสาสมัครบุคลากรทางการแพทย์รุนแรงจนได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งจากแถลงการนี้ได้ระบุว่าเป็นที่ทราบกันดีในหลักการสากล
หน่วยงานหรือกลุ่มคนที่ไม่ได้ทำเพียงการรักษาพยาบาลผู้ชุมนุม
หากแต่ยังสามารถช่วยเหลือประชาชนทั่วไป
หรือกระทั่งตัวเจ้าหน้าที่ที่ต้องการความช่วยเหลือในสภาวะการการชุมนุม
ที่รถพยาบาลและบริการสุขภาพจากภายนอกพื้นที่เข้าถึงได้ช้า
อาสาสมัครทางการแพทย์เหล่านี้ถือว่าสำคัญมาก

ตามหลักการของการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินนอกโรงพยาบาล
ดังนั้นการกระทำต่อบุคลากรทางการแพทย์แบบนี้
เป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้เป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะคะ
นามขององค์กรก็เลยเรียกร้องให้ผู้บัญชาการตำรวจ
ควบคุมฝูงชนในฐานะผู้รับผิดชอบ
ดำเนินการสืบสวนและชี้แจงเรื่องนี้อย่างโปร่งใสต่อสาธารณชนนะคะ
ทีนี้ค่ะเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ก็ได้มีการนำแถลงการจากกลุ่มราษฎรเรื่องปฏิบัติการไร้ความรุนแรง
โดยระบุว่าจากกรณีที่ตำรวจได้มีการสลายการชุมนุมหน้าศาลฎีกา

เมื่อคืนนี้มีการปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชน
ต่อมามีรายงานการใช้กำลังทำร้ายและจับกลุ่มประชาชน
ซึ่งทางกลุ่มรัศดรได้มีการเดินขบวนจากอนุสวรีประชาธิปไตย

ในช่วงเวลาดังกล่าวก็มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่
ซึ่งทางกลุ่มเองได้ยุติการชุมนุมไปตั้งแต่เวลาสองทุ่ม
ก็เลยมีการขอยืนยันในหลักการของการปฏิบัติการไร้ความรุนแรงนะคะ
ได้มีการประกาศณที่ชุมนุมว่า
มวลชนสามารถตอบโต้หากมีการใช้ความรุนแรงจากภาครัฐได้
ซึ่งได้แก่วิธีการอื่นใดอันไม่ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรง

ซึ่งก็มีการยืนยันทั้งหลักการและแนวทางในการปฏิบัติ
ดังนั้นก็ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่รัฐไม่มีสิทธิ์ใช้ความรุนแรงนะคะ
กับผู้ที่ใช้เสรีภาพในการชุมนุมตามรัฐธรรมนูลค่ะ

ซึ่งช่วงท้ายก็ได้มีการบอกว่าก็จะมีการยืนหยัดต่อสู้
กว่าประชาชนจะได้รับความเป็นธรรมนะคะ
ก็นัดชุมนุมอีกครั้ง ยี่สิบ กุมภาพันธ์